และสัปดาห์ก่อนนะคะเราเพิ่งรายงานข่าวอาการตุ่มน้ำพองของพี่เมฆวินัยไกรบุตรเนี่ย
พี่มากของเราเนี่ยนะว่าอาการกำเริบอีกนะคะ
แต่ตอนนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่ามีข่าวน่ายินดีสุดเลย
เพราะว่าอาการโดยรวมพี่เมฆดีขึ้น
จนคุณหมออนุญาตให้พี่เมฆออกจากโรงพยาบาลค่ะ
กลับมาพักฟื้นต่อที่บ้านได้แล้ว
แต่หน้าตาพี่เมฆดูสดชื่นแล้วก็แจ่มใสมากนะคะ
เจ้าตัวก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณทุกคนที่ให้การช่วยเหลือแล้วก็ส่งกำลังใจให้
ตั้งแต่วันแรกที่ป่วยจนถึงวันนี้ก็ยังได้กำลังใจดีอยู่นะคะ
เมฆบอกว่าตอนนี้ยังคงมีตุ่มขึ้นอยู่เล็กน้อย
แต่ว่าก็ต้องยอมเพราะว่าจำเป็นว่าจะต้องลดยาลงค่ะ
เพื่อให้ร่างกายได้ปรับตัวสร้างภูมิต้านทานแล้วก็สู้กับโรคให้ได้
อาการคันเนี่ยก็ยังมีอยู่บ้างเล็กน้อยแต่สามารถกลับมาพักฟื้นต่อที่บ้านได้แล้ว
ใช้เวลาฟื้นตัวน่าจะประมาณ สองถึงสาม เดือนนะคะ
ส่วนงานคอนเสิร์ตที่บรรดาเพื่อนศิลปินจัดให้เนี่ยนะคะสิบเอ็ดสิงหาคมนี้
พี่เมฆบอกเลยว่ายังไม่สามารถไปร่วมงานได้
เพราะคิดว่าคนเยอะแล้วเกรงว่าจะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนั่นเอง
อันนี้ก็ต้องเข้าใจเหตุผลพี่เมฆด้วย